คุณผู้ชมครับวันสองวันนี้อย่างที่ได้เตือนไปนะครับว่าจะเป็นช่วงที่อากาศในเมืองไทยของเราหลายจุดหลายพื้นที่
ต้องระวังเรื่องของฝุ่นละอองที่มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงเช้า เจ็ดโมง แปดโมงรวมไปถึงช่วงค่ำๆหน่อยนะครับ
ช่วงทุ่มสองทุ่มจะเป็นช่วงที่กลุ่มหมอกควันกลุ่มฝุ่นละอองต่างๆนั้นจะลอยอยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะสูดเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมดังกล่าวในช่วงวันสองวันนี้ควรจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากขณะนี้เองเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้
กระแสลมที่เคลื่อนที่ผ่านในเมืองในของเราโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
จะสังเกตว่าท้องฟ้าค่อนข้างโล่งนะครับกลุ่มเมฆที่มีการก่อตัวในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างน้อย
จึงทำให้อากาศในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างนิ่งนะครับจึงทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือฝุ่นละอองไม่สามารถที่จะกระจายตัวไปจุดอื่นได้
ยี่สิบสี่ นะครับเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่
รวมไปถึงในบริเวณใกล้เคียงก็ต้องระวังเรื่องของปริมาณหมอกควัน
รวมไปถึงฝุ่นละอองต่างที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยไว้ด้วย
สังเกตว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นมีการจุดไฟเผาป่ากันค่อนข้างเยอะนะครับ
จึงเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสที่จะเจอหมอกควันค่อนข้างเยอะ
ส่วนนี้ครับเป็นกระแสลมจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีกระแสลมพัดเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็จะเอากลุ่มฝุ่นละอองต่างค่อยทยอยออกไป
หลังจากนี้ก็จะค่อยมีการเขยิบลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบน
แบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะช่วยชะล้างฝุ่นลองออกไป
ส่วนนี้เป็นอุณหภูมินะครับจะสังเกตว่าตอนเช้าภาคเหนืออีสานตอนบนยังคงเย็นสบายส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางนั้นค่อนข้างที่จะอบอ้าวเลยทีเดียว
ภาคเหนือครับต่ำสุด สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบหก องศานะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานต่ำสุด สิบเจ็ด สูงสุด สามสิบสี่ นะครับยอดภู สิบสอง องศาเซลเซียสภาคกลางครับต้องระวังฝนในจังหวัดลพบุรีสระบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครครับ ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดต้องระวัง
เรื่องของฝนมีโอกาสตกนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับใครอยู่บริเวณดังกล่าวระวังฝนด้วยนะครับส่วนฝั่งอันดามันมีกระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับกรุงเทพมหานครมีโอกาสเจอฝนปล่อยๆนะครับร้อยละสิบของพื้นที่และนี่คือสิ่งที่ต้องคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ